ปีที่ผ่านมาในฐานะพักร่วมรัฐบาล
โดยเฉพาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
พอใจผลการทำงานของพักแล้วก็ของตัวคุณวราวุฒิเองมากน้อยขนาดไหน

ไม่ได้พอใจมากนะครับ เพราะว่ามันยังเหลืออีกหลายอย่างที่เราได้ทำ
แต่ผมคิดว่าเราได้ปรับเปลี่ยนบทบาทปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ของ
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจนวันนี้ทุกคนกล่าวขวัญถึง
จนวันนี้พี่น้องประชาชนในประเทศไทยเนี่ยเริ่มมีความตระหนักเรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้น
จะเรียกหาในทางที่ดีหรือจะเรียกหาในทางที่ไม่ดีก็แล้วแต่
แต่ทุกคนคิดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้นมากขึ้นเพราะว่าแสดงให้เห็นว่าปัญหาเหล่านี้
มันเริ่มติดตัวเข้ามาทุกวันทุกวันทุกวัน
มาถึงวันนี้เราทำอะไรไปมากไหมเราทำได้มาก
ผมเชื่อว่าพูดมาถึงวันนี้ตอนนี้เนี่ยก็อาจจะมีท่านผู้ชม
ท่านก็อาจจะบอกว่ามันไม่เห็นจะทำอะไรเลย
ว่าเราทำอะไรมาตลอด สี่ ปีเนี่ยเราทำอะไรไปบ้าง
แต่ว่าประเด็นบางเรื่องมันต้องอาศัยความร่วมมือข้ามกระทรวงกัน
ไม่ใช่กระทรวงทรัพย์เพียงแต่กระทรวงเดียว
ตอบมันคืออะไรฮะต้นตอบมันคืออะไร เอาถ้าในเมืองใหญ่ก่อนนะครับในอย่างกรุง
พมหานครต้นตอของ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ในเมืองหลวงเนี่ยมันมาจากการจราจรบนท้องถนน ต้องบอกว่าถ้าย้อนหลังกลับไปตอนช่วงโควิด peak ๆเลยที่ quarantine กัน ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยคุณหนุ่ยลองออกมานอกบ้านไม่มีรถบนถนนเลย นะครับ
แล้วช่วงนั้นผมยังจำได้มองไปบนฟ้าฟ้าใสปิ๊ง
เห็นภูเขาทองเห็นใบหยกเห็นแต่ละตึกเนี่ยมองไปไกลฟ้าใสมาก
แล้วพอมาวันนี้ทุกอย่างกลับมาการจราจรกลับมานะครับมันก็กลับมาใหม่
มันก็สะท้อนให้เห็นว่าการบริหารจัดการคุณภาพของรถยนต์นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันนะครับต่างๆ เหล่านี้เนี่ย
มันเป็นภารกิจที่ทุกหน่วยงานครับมันต้องมาช่วยกัน
การตรวจสอบสภาพรถนะครับรถยิ่งเก่าคุณยิ่งต้องดูแล
ดังนั้นวันนี้ถ้าอยากจะได้อากาศที่ดีเราต้องมาช่วยกันทำเรื่องรถ
รถไฟฟ้า แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วมันยังมีรถอีกจำนวนเยอะนะครับ ครับ
ที่ท่านจะต้องไปคอยบำรุงรักษา ถ้าไม่บำรุงรักษา
มันก็ไม่ได้เกิดอะไรไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมา
คือถ้าถ้าอย่างนี้คือเรื่องของเมืองใหญ่ที่คุณวราวุฒิบอกว่า
อันนี้มันเป็นเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ที่มันเห็นกันได้
ใช่ไหมว่าถ้าคุณจัดการซึ่งทางเรื่องรถเรื่องอะไรพวกนี้
กระทรวงทรัพย์ก็ ก็เราก็ทำอะไรไม่ได้เช่นกัน
เพราะว่าอยู่ในหน่วยงานอื่นที่มีอำนาจใน
ถามว่าเรามีมาตรการไหมเรามีมาตรการหมดนะครับอ่า
เราขอความร่วมมือมีการทำดีลกับสภาอุตสาหกรรม
กับบริษัทค่ายรถเกือบ สิบเอ็ด ค่ายเมื่อปลายปีที่แล้ว
เปิดโปรโมชั่นให้พี่น้องประชาชนเอารถเข้ามา

อาจจะยังเข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกันยังไม่พอ

แต่พอไปในต่างจังหวัดอย่างเช่น สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ
พื้นที่ที่ไฟไหม้นั้นเนี่ยจะมีทั้งส่วนของอุทยาน
มีทั้งส่วนของ ป่าสงวนแล้วก็พื้นที่การเกษตร

เราทำงานเต็มที่เรามีการยกกำลังคนขึ้นไปจากทั่วประเทศ
ยกกำลังคนขึ้นไปหลายเป็นนับพันนายเลย ครับ
รวมทั้งอากาศยานของกระทรวงทรัพย์เฮลิคอปเตอร์
วันหนึ่งเนี่ยเราบินเป็นร้อยเที่ยวในการลำเลียงของ
ลำเลียงน้ำเข้าไปในพื้นที่ที่จะดับไฟป่า
หลายพื้นที่เราสามารถดับได้นะครับ พอมาอีกพื้นที่หนึ่งคือพื้นที่ป่าสงวนเนี่ย

ภารกิจในการดับไฟป่าในพื้นที่ป่าสงวนเนี่ย
ได้ถูกถ่ายโอนไปอยู่กับท้องถิ่นตั้งแต่ปี สี่ห้า แล้ว ครับ
อบตเทศบาลทั้งหลายท่านจะต้องตั้งงบประมาณ
กระทรวงทรัพย์ไม่สามารถตั้งงบประมาณได้เพราะภารกิจไม่ได้อยู่ที่กระทรวงแล้ว
ไปอยู่ที่ท้องถิ่น ฉะนั้นทุกคนจะต้องช่วยกันนะครับ
หรือแม้แต่ในส่วนของภาคการเกษตร
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องเกษตรกรขอให้หยุดเผาในภาคเหนือนะครับ
สามส่วนนี้เนี่ยเป็นการแสดงให้เห็นถึงว่าภาคเหนือ สิบเจ็ด จังหวัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยเนี่ย
ภายในประเทศไทยเราจะต้องทำงานด้วยกันอย่างใกล้ชิด
ทุกหน่วยงานมีภารกิจอยู่แล้วรู้ดีอยู่แล้วว่าจะต้องทำอย่างไร

แต่คราวนี้มันมีอีกประเด็นหนึ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้
ก็คือการที่มีประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยที่เผามากมายนะครับ

เผาทั้งที่ไร่ข้าวโพดเอ่ยอะไรเอ่ย
แล้วก็ควันทั้งหลายเนี่ยมันไหลเข้ามาในประเทศไทย
วันนี้เนี่ยก็เป็นแนวทางที่ทางพรรคชาติไทยพัฒนาเราจะเสนอว่า

ว่าถ้าประเทศไทยของเรามีบริษัทใดไป ใช้พื้นที่ของประเทศเพื่อนบ้านในการทำการเกษตร
แล้วเกิดพื้นที่เผาไหม้เหล่านั้นเนี่ยมีการเผาไหม้ขึ้นมา

ถ้าสินค้าการเกษตรเหล่านั้นผ่านการเผามาในประเทศไทย
เราไม่รับซื้อต่างๆเหล่านี้แต่ว่ามันก็เป็นทุกๆหน่วยงานที่จะต้องมาทำงานร่วมกัน
เพราะว่ากระทรวงทรัพย์กระทรวงเดียวจะให้ไปสั่งกระทรวงเกษตรก็คงจะไม่ได้
ไปสั่งกระทรวงคมนาคมก็คงจะไม่ได้อีกเช่นกัน

ถึงได้จะผลักดันกฎหมายอย่างที่ได้กล่าวมาเมื่อสักครู่นะครับ
แสดงว่า อยากจะเข้าไปทำต่อ
เอ่ออยากจะเข้าไปแก้ปัญหาเพราะว่าไม่ใช่แค่กระทรวงทรัพย์
ไม่ได้แปลว่าผมอยากจะเข้าไปเป็นรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์ใหม่
ผมกำลังจะฝากไปบอกว่าใครก็แล้วแต่นะครับ
ที่จะเข้ามาเนี่ยชาติไทยพัฒนาเราจะเสนอกฎหมายนี้ไปทำต่อด้วยแล้วกัน
ถ้าเรามาทำถ้าเราได้กลับมานั่งก็ทำต่อ
แต่ถ้าเป็นคนอื่นขอฝากเป็นการบ้านให้ทุกท่านไปทำต่อ

ฝากกันบ้านเอาไว้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริง
กันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชม